นายสุพศยศสิงห์คำผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี
พร้อมสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสิงห์บุรี
เดินทางไปยังบ้านของนางกีรุ่งกำจัดยายวัยแปดสิบแปดปี
ที่อยู่หมู่สองตำบลพักทันในอำเภอบางรจันทร์
ที่มีความเป็นอยู่ยากลำบากรับจ้างตัดฟืนเผาถ่านเอง
ยังต้องดูแลลูกชายวัย ห้าสิบห้า ปีที่ป่วยด้วยโรคประจำตัวหลายโรคทำงานไม่ได้
พักอาศัยอยู่ในบ้านใกล้พังหลังคารั่วเวลาฝนตกอยู่ไม่ได้
โดยได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับยายกีพร้อมมอบเงินให้จำนวนหนึ่ง
เกษตรจังหวัดนำพืชผักสวนครัวไปปลูกให้กับยายกีไว้รับประทาน
เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเผาถ่านทั้งสั่งการให้นายกอบต.พักทัน
ทำเรื่องไปยังอบจสิงห์บุรีเพื่อนำเงินมาช่วยเหลือในเบื้องต้น
สำหรับการดูแลระยะยาวต้องให้ชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นช่วยกันดูแล
ส่วนการซ่อมแซมบ้านหากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมสามารถดำเนินการได้ทันที